สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ
การเมืองมันก็เดินทางมาถึงจุดนี้แล้วล่ะครับ จุดที่ภาคเอกชนภาคธุรกิจทนไม่ไหว
มันจึงมีข่าวออกมาว่า เอกชนสุดทน แนะรีบยุบสภา
สอทสภาอุตสาหกรรมบ่นรัฐไม่มีเอกภาพพึ่งพาลำบาก แก้ปัญหาไม่ได้
อยากล้างไพ่เลือกตั้งใหม่ เชื่อคงไม่เลวร้ายไปกว่านี้แล้ว
หมายถึงว่าถ้าได้สภาใหม่ได้สอสอใหม่ ได้รัฐบาลใหม่ก็คงไม่เลวร้ายไปกว่านี้แล้ว
นี่คืออาการรำคาญเบื่อหน่าย อาการของคนหมดความอดทน

พบเห็นได้เจอกันบ่อยในส่วนของภาคธุรกิจ
เพราะส่วนใหญ่ภาคธุรกิจเขาจะกลัวการเมืองวุ่นวาย
แต่คราวนี้บอกว่ายุบสภาไปเลย คนที่เป็นตัวแทนภาคเอกชน
เขาเป็นรองไอ้เขาเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
คุณสุพรรณบอกว่าสถานการณ์การเมืองช่วงหลังมันมีปัญหามาก
การประชุมสภาก็ล่มตลอด
ที่ประชุมคอรมอก็มีปัญหา
ล่าสุดเริ่มมีการเรียกร้องให้ยุบสภา
ถ้าถามว่าภาคเอกชนชอบไหม
การเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าชอบสิ
เพราะว่าจะส่งผลให้เงินสะพัด
ขณะนี้เนี่ยอยู่ในโหมดที่ทุกคนเริ่มเบื่อหน่าย
ถ้ามีการเลือกตั้งหรือยุบสภา
มันก็ไม่ส่งผลทางด้านจิตวิทยาในแง่ลบของภาคเอกชนหรอก

เพราะมันจะกลับมาคึกคักจากการใช้เงินในการเลือกตั้ง
งบประมาณต่างที่รัฐบาลจะลง
เข้ามากระตุ้นในสภาพเศรษฐกิจโดยรวม
มันจะคึกคักในระยะสั้น
ที่สำคัญคือเลือกตั้งแล้วอยากเห็นเอกภาพทางการเมือง
มันจะเป็นบวกอย่างแน่นอน
คุณสุพรรณบอกการยุบสภาเลือกตั้งใหม่บางทีเอกชนก็ชอบนะ
แต่เลือกตั้งแล้วอยากเห็นความเป็นเอกภาพทางการเมือง
รัฐบาลใหม่ทำได้แค่ครึ่งหนึ่งจากที่หาเสียงไว้ก็พอ
ขณะนี้การพึ่งพารัฐบาลลำบาก
คือรัฐบาลไม่มีเอกภาพ
ถ้ามีเอกภาพได้ก็ดี
โอกาสการเลือกตั้งทำให้รัฐบาลมีเอกภาพมีรางการล้างไพ่ใหม่
หลายหลายท่านปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่
มีคนใหม่เข้ามาน่าจะส่งผลดีต่อภาคประชาชนภาคเศรษฐกิจ
คงไม่เลวร้ายไปกว่านี้แล้ว
นี่คือภาวะผิดปกติครับ
แล้วพอการเมืองในพักร่วมรัฐบาลเกิดมีปัญหาซ้ำเข้ามา
มันก็ส่งผลให้เกิดอุปสรรคในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง
คือการแก้ปัญหาไม่มีสมาธิสมาธิไม่นิ่ง
มันจะเดินหน้าแก้ปัญหาโครงการนั้นโครงการนี้

รัฐบาลที่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้
ผมเคยได้ยินดรสุรินพิษสุวรรณบอกว่าเขาเรียกว่ารัฐบาลเป็ดง่อย
ง่อยคือเดินได้แต่มันเดินลำบาก
สุดท้ายก็จะแก้ปัญหาที่รุมร้าวอยู่ไม่ได้

มันจะส่งผลให้เศรษฐกิจทั้งภาพใหญ่ทั้งภาพย่อย
เศรษฐกิจปากท้องครัวเรือนลำบากกันไปหมด
ภาคเอกชนจึงบอกว่ายุบสภาล้างไพ่เลือกตั้งใหม่กันเถอะ
มันจะได้หมดเรื่องหมดราวกันไป
ที่คุณสุพันธ์บอกการเลือกตั้งใหม่มีคนใหม่ๆเข้ามาน่าจะส่งผลดีต่อภาคประชาชนภาคเศรษฐกิจ
คงไม่เลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้วนี่
ก็แปลว่าสภาพที่เป็นอยู่เนี่ย มันสุดๆแล้วในความหมายของภาคเอกชน

ผมถึงบอกนี่เป็นอาการเหลืออดของภาคเอกชนที่เขาได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจ
แล้วก็คิดว่าการเป็นรัฐบาลเป็ดง่อยกันอยู่แบบนี้
มันจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ต่อการแก้ปัญหาต่างๆทางด้านเศรษฐกิจ
แต่ว่าการระบายอาการเหลืออดของประธานสภาอุตสาหกรรมที่ว่านี้
เนี่ย ท่านไม่น่าจะหมายถึงให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ทันทีทันใดตอนนี้นะครับ เพราะว่าน่าจะหมายถึงว่า
รอให้กฎหมายลูกสองฉบับ ที่จะออกมาเพื่อให้กกกกกตนำไปกำกับการเลือกตั้งออกมาเสียก่อน
ซึ่งเท่าที่ฟังรองวิศนุเครืองามดูก็บอกว่าน่าจะประมาณเดือนกรกฎาสิงหา
แต่ถ้าขานขืนยุบสภาตอนนี้ ยุ่งจริงครับ
เพราะว่าไม่รู้จะให้กรกตเอากฎหมายอะไรฉบับไหนไปคุมไปกำกับการเลือกตั้ง
เอาพระราชบัญญัติฉบับเก่าก็ไปใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่ารัฐมนูลตัวหลัก
แก้ไปแล้วเรื่องบัตรสองใบ
อาการเหลืออดของประธานสภาอุตสาหกรรม น่าจะเป็นสัญญาณให้รัฐบาล
ต้องตั้งสติคิดว่า รัฐบาลพักการเมือง
อย่าเอาผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวมาเป็นปัจจัยให้เกิดปัญหากระทบ
ต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศและประชาชน เราจึงหวังว่าสัญญาณอาการเหลืออดของภาคเอกชน
ที่เขามีตำแหน่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมอย่างนี้เนี่ย มันจะทำให้นายกและรัฐบาลต้องตั้งหลัก
ตั้งหลักคิดส่องกระจกดูเงาตัวเองได้แล้ว
นางจะเล่นการเมืองโดยยึดผลประโยชน์ ท่านจะยึดผลประโยชน์ส่วนรวม
หรือเล่นการเมืองโดยยึดผลประโยชน์ส่วนตัว ผลประโยชน์ของพักเป็นหลัก
อันนี้ต้องคิดกันให้ดี อย่างเรื่องกรณีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย
ใครจะให้สัมภาษณ์ชี้แจงใดก็ว่ากันไปเถอะ
แต่อย่าไปคิดว่าประชาชนต้องเชื่อตามที่ท่านให้สัมภาษณ์
เพราะว่าสิ่งที่ท่านให้สัมภาษณ์ท่านก็พูดเหมือนเหมือนกันว่า
ท่านยึดประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก ยึดประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้งโดยกันทั้งนั้น
มันไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น
แต่ว่าเราอยู่ในโลกของข่าวออนไลน์ข้อมูลข่าวสาร
มันทำให้ประชาชนหูตาสว่างเยอะเลยครับว่า
เบื้องหน้าเบื้องหลังที่มาที่ไปของความขัดแย้ง
มันอยู่ตรงไหนมันเกิดเพราะอะไร
เพราะว่าปัญหาของรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย
มันมีมูลค่าและเม็ดเงินหลายแสนล้าน เงินเยอะนะครับ
แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิด มันเป็นเรื่องยาวเป็นมหากราบ
มันยืดเยื้อเรื้อรังมาตั้งแต่ก่อนคอสชจะเข้ามายึดอำนาจแล้ว
เอาเป็นว่าให้ท่านรู้ว่า
โครงสร้างของรถไฟฟ้าสีเขียว ส่วนหนึ่ง ยึดโยงอยู่กับ
รถไฟฟ้ามหานครเนี่ยเขาสังกัดกระทรวง
มันไปยดโยงอยู่กับเจ้าของพื้นที่ คือกอทมเป็นเจ้าของพื้นที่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
คมนาคม ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า ช้างชนช้าง
แวดวงนักข่าวรุ่นพวกผมกันเนี่ย
เราจะเห็นว่าถ้ากระทรวงใหญ่ขัดแย้งกัน แล้วไม่ลงกันแบบนี้
รัฐบาลอยู่ลำบาก ช้างชนช้าง ช้างนั้นมี
มีความพิเศษมากกว่าสัตว์อื่นก็คือว่า ช้างเนี่ยจะมีควาน
เขาเรียกว่าควานช้าง แล้วช้างเนี่ย จะเชื่อควานช้างมาก
ฉะนั้นถ้าจะดูว่าช้างจะสู้หรือช้างจะถอย
จะสู้ยังไงให้ดูที่ควานด้วย
ความที่สั่งการส่งสัญญาณสั่งการอยู่ข้างหลังเนี่ย
มันน่ากลัวกว่าตัวช้างเยอะนะครับ นี่คือเรื่องที่เราจะต้องติดตามต่อไปว่า
สุดท้ายรถไฟฟ้าสายสีเขียว
มันจะจบยังไงแล้วมันจะเป็นไปอย่างที่คุณสุพรรณ
มงคลสุธีเสนอไหมว่าถ้ามันไม่ไหวจริง
ยุบสภาเถอะครับ นี่คือ ขีดเส้นใต้การเมืองเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วย